ส่วนข่าวนี้ค่ะแมวหายยังไม่ได้คืนเลย
เจ้าสุดหล่อเจ้าสุดหล่อจำชื่อนี้ได้ใช่ไหมคะ
ที่เจ้าของเขาบอกว่าให้เลยนะแสนนึง
ใครที่ให้เบาะแสแล้วก็เอาสุดหล่อกลับคืนมา
หน้าตาเขาหล่อจริงนะคุณ หล่อจริง หล่อจริง
แล้วคุณคิดดูสิหายไปสองเดือนกว่าแล้วอะค่ะ
โอ้โหเจ้าของเองนะบอกว่ายังนอนไม่หลับเลยอะ
วันนี้ก็เลยอยากใช้พื้นที่ของข่าวเที่ยงไทยรัฐเนี่ยนะ
ช่วยกันประชาสัมพันธ์อีกทีนึงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของเจ้าสุดหล่อเนี่ยนะ
เขาประกาศตามหาเจ้าสุดหล่อมาผ่านมาสองเดือนกว่า
ยังไม่มีวี่แววแม้บอกว่าจะให้สินน้ำใจกับคนที่
ให้เบาะแสเจ้าสุดหล่อแสนหนึ่งก็ตาม
เมื่อวานค่ะนักข่าวของเราก็ไปที่บ้าน
ของเจ้าของเจ้าสุดหล่อเนี่ยนะคะเป็นบ้านริมน้ำ

ก็เจอทั้งคุณชัยยันกับคุณจุรายรัตน์นะคะ
ซึ่งยังเสียใจอยู่เลย
แล้วก็พาไปดูตรงป่าข้างบ้านเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่
ดูสิที่เขาชี้ให้ดูเนี่ยนะเจ้าสุดหล่อมันกระโดด
แล้วก็หายไปเลยคงจะมีคนเจอสุดหล่อ
แล้วก็เอาไปเลี้ยงไว้แหละอาจจะเป็นคนแก่
ที่เขาไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้ดูทีวีไหม
เลยไม่รู้ไงว่ามีใครตามหาแมวเพราะว่าเจ้าของเนี่ย
เขาโพสต์ลงโซเชียลแล้วทีนี้ก็บอกว่า

แต่คงอยู่กับใครสักคนนึงคงไม่ถึงขั้น
โดนตัวเงินตัวทองโดนงูกัดหรอก
แม้ว่าบ้านจะอยู่ริมน้ำก็เชื่อมั่นแบบนั้น
เดินตามหาในป่าแล้วอะไม่เจอซากอะไรเลย

ก็เลยคิดว่าเออสุดหล่อยังมีชีวิตอยู่
แล้วสุดหล่อเนี่ยผูกพันมากรักมากจริงค่ะ
เป็นแมวที่ฉลาดเข้ากับแมวได้ทุกตัว
ไม่คิดนะว่าเขาจะน้อยใจ
จากการที่เอาแมวตัวอื่นมาเลี้ยงที่บ้านเลย
นอกจากสุดหล่อแล้วสุดสวยก็มีค่ะ
สุดสวยเป็นแมวคู่กันไงมันก็น่าสงสาร

ก็ยังรอให้สุดหล่อเนี่ยกลับมาที่บ้านทุกวัน
ดังนั้นฝากข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วยประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

เดี๋ยวจะจ้างวงลิเกเนี่ยแล้วก็จะทำบุญบ้านครั้งใหญ่เลย
นี่ให้คุณผู้ชมดูนะสุดสวยแล้วก็สุดหล่อนะคะ